ทุกผู้ชมครับมาต่อกันที่ความคืบหน้าคดีของฤษีตาไฟ
ท่านยังจำกันได้ไหมครับชายที่พิการเป็นโปรลิโอซึ่งอยู่ที่ศรีสะเกด
เขาก็บอกว่าตอนเด็กเนี่ยก็มีเจ้าวาดวัดที่มรณภาพไปแล้ว
ก็มาเข้าฝันเขาแล้วบอกว่าเขาเนี่ยคือร่างทรงของพ่อปู่ฤษีตาไฟ
อยู่วัดตั้งแต่อายุสิบเจ็ดจนตอนนี้สี่สิบอะค่ะก็เป็นร่างทรงมาตลอด
แล้วมีอยู่วันหนึ่งมีผู้ชายคนหนึ่งก็ไปรับลูกสาวของบ้านหลังหนึ่งอายุสิบเจ็ดปี
ที่บ้านของน้องผู้หญิงผู้เสียหายบอกว่าก็เห็นกันอยู่บ่อยก็เลยไว้ใจ
รับมาให้ฤษีตาไฟคนนี้

พอเช้านายทวีพาน้องไปส่งที่บ้าน

เพราะว่าแยกห้องกันนอนนายทวีนอนกับลูกสาว

ก็อยู่ในห้องกับฤษีตาไฟบอกว่าทำพิธีสะดอกเคราะห์ข้ามวันข้ามคืน
พาไปรีสอร์ทแห่งหนึ่งที่แถวอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกดนะฮะ
นายสุรสิทธิ์พลศักดิ์คือคนนี้
พอถูกแจ้งความแล้วเนี่ยหายไปวันสองวันนะ
มามอบตัวก็ภาพอย่างที่ท่านเห็นตอนแรก
ญาติก็คืออุ้มขี่หลังมาเลย
เขาก็บอกว่าสภาพผมแบบนี้ลำพังตัวเองยังเอาไม่รอดเลย
ใช่จะไปไหนมาไหนก็มีคนอุ้มเข้าห้องน้ำเองยังไปไม่ได้เลย
ใช่ยืนยันว่าไม่ได้ข่มขืนอย่างแน่นอนนะฮะ
แต่ที่สุดแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจได้เปิดเผยแล้วนะครับ
โดยบอกว่านายสุรสิทธิ์พระศักดิ์หรือว่าร่างทรงปู่ฤษีตาไฟเนี่ย
บอกว่านายทวีเคยเป็นคนที่มาทำพิธีสะดอกเคราะห์กับเขา
สนิทสนมกันก่อนที่จะมาคอยช่วยเหลือในเรื่องต่าง
หลังจากนั้นวันที่เกิดเรื่องนายทวีเป็นคนจัดการทุกอย่าง
เรื่องห้องขับรถไปรับเขาแล้วก็วัยรุ่นสาวยุคสิบเจ็ดพาไปที่รีสอร์ท
เปิดสองห้องนายทวีอยู่กับลูกสาวนอนอยู่ห้องหนึ่งจริง
เขาก็อยู่กับน้องที่อายุสิบเจ็ดอยู่ด้วยกัน
ยอมรับว่ามีเพศสัมพันธ์กันสี่ครั้ง
แต่ ร่างทรงฤษีตาไฟคนนี้บอกว่าเขาไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อน
เด็กสาวเป็นฝ่ายเริ่มก่อนเขาก็พยายามห้ามแล้วด้วย
ว่าอย่านะอย่านะ แต่เด็กสาวก็เริ่มทุกครั้งก็มีเพศสัมพันธ์กันสี่ครั้ง
แต่นายทวีไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยอยู่อีกห้องหนึ่ง
เช้ามานายทวีก็พาขับรถส่งบ้าน
เท่ากับว่าตอนนี้เขายอมรับว่ามีความสัมพันธ์กับเด็กสาวอายุสิบเจ็ด
แต่ข้อหาที่ถูกตั้งไว้เนี่ยคือยังไงน้องเขาก็อายุคือเด็กและเยาวชนนะนะ
สมยอมไม่สมยอมอะไรก็แล้วแต่นะครับ
พอตำรวจเปิดเผยว่านายสุรสิทธิ์รับสารภาพแบบนี้นะครับ
ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็พยายามไปที่บ้านของเขานะฮะ
เพื่อจะไปสอบถามทางครอบครัวของเขานะฮะโดยเฉพาะ คุณแม่นะครับ
คุณแม่ที่อายุหกสิบสองปีแล้วอยู่ที่อำเภอกันธรารม
แม่ของร่างทรงฤษีตาไฟ เห็นนักข่าวแม่นี่ยกมือไหว้เลยนะ
บอกว่าไม่ขอแล้วงดแล้วไม่อยากให้สัมภาษณ์อะไรมากไปกว่านี้นะครับ
ส่วนพ่อนี่ก็อายุเจ็ดสิบเอ็ดแล้วบอกว่าไม่ขอพูดอะไรทั้งนั้น
เดี๋ยวไปว่ากันในชั้นศาลกันแล้วกัน
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะคะพันธุ์ตำรวจเอกวันปิติพฤติกุล
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองศรีสะเกษบอกแบบนี้ค่ะ
จนถึงตอนนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนก็สอบปากคำผู้เสียหาย
น้องผู้หญิงอายุสิบเจ็ดนะคะรวมถึงพยานทั้งหมดเอาไว้เรียบร้อยละ
สอบปากคำเสร็จสิ้นแล้วเดี๋ยวรอผลตรวจจากคุณหมอเท่านั้นค่ะ
ก็จะสามารถสรุปรวบรวมพยานหลักฐานสรุปสำนวน
ส่งพนักงานอายการเพื่อส่งฟ้องต่อศาลจังหวัดศรีสะเกษต่อไปนะคะ อืม
ก็เหมือนกับภาคเศษ รับว่ามีอะไรกัน
แต่ว่าเขาไม่ได้ข่มขืนเขาไม่ได้ทำเป็นฝ่ายถูกกระทำ